มาดูเรื่องเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้บ้างนะคะคุณผู้ชม
คราวนี้ไปจับไอซ์ได้
เขามีการลักลอบเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่
แล้วก็มีการเอาไปพักเอาไว้ในพื้นที่ทั้งสงขลาแล้วก็สตูน
คือปลายเดือนมกราคมมีการจับกลุ่มได้แล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็มารอบล่าสุดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องขยายผลกันต่อค่ะ
ว่าหลังจากนี้จะทำยังไง
แล้วก็เร่งติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีด้วย
แต่ก่อนอื่นค่ะเราไปดูวินาทีที่จับกลุ่มกันก่อนเลยค่ะ
อย่าบังเขาอย่าบังเขา ให้เวลาล้าง
ใครอยู่ข้างในเร็วสิ

ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปราม

ผู้ชายที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือนายพิสารทองธรรมชาติ
หรือว่าแม็กซ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
จับได้ที่บ้านพักคนงานในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีการตรวจสอบ
พบว่าในแม็กซ์เป็นหนึ่งในเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
หลังจากนั้นค่ะก็มีการขยายผล
ตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งบ้านหลังนั้นใช้เป็นสถานที่ในการพักยา
พอเข้าไปข้างในคุณเข็มมาสอนคุณผู้ชม
เจอเป็นกระเป๋าเดินทางสามใบ
แล้วข้างในพอเจ้าหน้าที่เขาเปิดกระเป๋าดู
เจอยาไอซ์ห่อด้วยพลาสติกสีเขียวอยู่เต็มกระเป๋าเลยนะคะ
น้ำหนักเนี่ยร้อยยี่สิบสามกิโลกรัม
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวในแม็กซ
ผู้ต้องหาไปสอบปากคำที่กองบังคับการ

เพราะว่าที่สตูนเป็นพื้นที่หนึ่ง
ผู้ต้องหานำยาเสพติดไปพักเอาไว้

ว่ามีการรับไอซ์จากเครือข่ายจำนวน สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
ก่อนที่จะมีการจัดส่งให้เครือข่าย
ได้ค่าจ้างครั้งหนึ่งหนึ่งแสนบาทนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอาทิตย์แสงวันลอย
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูล
ก็บอกว่าขบวนการค้ายาไอซ์ดังกล่าว
ถือว่าเป็นเครือขายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้
เพราะว่าไอซ์ถือว่าเป็นยาเสพติด

ขบวนการดังกล่าวเขาก็ต้องการที่จะส่งยาล็อตนี้

ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลค่ะ ช่วงหัวค่ำ
เราก็ได้ ได้ร่วมกับทางกองปราบนะได้ทำการจับกุมตัว

ดูแลผู้ต้องหานะฮะให้ เกิดความเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้ทำการรีบดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อสักครู่นี้ที่จับนายแม็กซ์ได้นี่คือล่าสุด

อันนี้คือภาพเหตุการณ์ก่อนหน้าค่ะ
ปลายเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบแปด
คือตำรวจเขาก็มีหลักฐาน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่ง

ภาพที่เห็นก็คือเป็นชายสามคน

ช่วยกันขนกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หกใบ

แล้วก็เอายาไปพักไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
ดังนั้นตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
แต่คนร้ายก็ไหวตัวทันนะคะหลบหนีไปก่อน
ของกลางอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือยาไอซ์ เก้าสิบห้า กิโลกรัม
หลังจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการขยายผล
รวมแล้วทั้งสองรอบของกลางที่จับได้
เป็นยาไอซ์สองร้อยกว่ากิโลกรัม
มูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาทนะคะ